ใหญ่ที่เราตามกันอย่างต่อเนื่อง

เอาล่ะเชิญชวนผู้ชมส่งไลน์มาหน่อย
ว่าติดตามเรื่องของหวยสามสิบล้าน

แล้วก็ตอนนี้มีการแบ่งพักแบ่งพวก

หมวดจรูนกับครูจรูน

หมวดจรูนกับครูปรีชานะคะ

คือถึงโรงพักแต่ยังไม่ถึงสารยุติธรรม
แต่ว่าถึงสารหลักเมืองแล้วใช่ไหมคะ?

สาบงสาบานกันแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
และที่สำคัญนะคะพบตรบอกว่า
ให้ย้ายเรื่องนี้จากกองบัญชาการ

เป็นที่เรียบร้อยแล้วและที่สำคัญวันนี้เนี่ย
วดจรูนเดินทางมาที่
กองปราบด้วยนะคะเอามาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ

วันนี้นะคะร้อยตำรวจโทจรูลวิมูล
แล้วก็ภรรยาก็คือนางลาวัลวิมูล

เพื่อยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมค่ะ
หลังจากที่คณะกรรมการสอบสวน

ได้มีการตั้งข้อหายักยอกทรัพย

คดีลอตเตอรี่สามสิบล้าน

ระบุว่าก่อนเข้ายื่นหนังสือ

หลังจากที่มีคนมาช่วยเหลือ
ในเรื่องของการแสดงหลักฐานเพิ่มเติม
โดยหลักฐานทั้งหมดของตัวเองได้ยื่นให้กับทนายตั้มไปหมดแล้วนะ
สำหรับการเข้ายื่นหนังสือในวันนี้นะคะ
เพื่อขอความเป็นธรรมจากพลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์
แล้วก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากกองบัญชาการ

ที่พยายามจะแจ้งข้อกล่าวหาตัวเองเพียงอย่างเดียว
ก็เลยทำให้ไม่เชื่อมั่นไม่มั่นใจในกระบวนการยุติธรรม
ส่วนกรณีที่กองกำกับการสามกองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาธิกรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอท.
สามารถกู้ไฟล์คลิปวิดีโอแล้วก็แชทไลน์ย้อนหลังได้
จรูนบอกว่าไม่ได้เครียดเพราะว่าตนเองนั้นเป็นผู้บริสุทธิ์
และตัวเองเป็นคนเสนอให้กู้ข้อมูลด้วย
ขณะที่พยานปากสำคัญคือทั้งสามปากที่ระบุเอาไว้
ทนายเป็นคนจัดการทั้งหมดครับ
สำหรับหลักฐานที่นายอัจฉริยะเมืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเปิดเผยนั้นเนี่ย
ตนเองก็ยังไม่เคยเห็นและเพิ่งจะทราบจากที่มีการเสนอข่าวไปด้วย
และเมื่อมีผู้สื่อข่าวถามว่าหากผลออกมาไม่ใช่ว่าเป็นของหมวดจรูนจริงเนี่ย

เจ้าตัวยืนยันบอกว่าเป็นไปไม่ได้เพราะมันเป็นของผม
แต่ไม่ว่าผลออกมาอย่างไรก็พร้อมยอมรับ
เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องที่เกิดขึ้น
เชิญชวนคุณผู้ชมนี่ไงอยู่ทีมคุณจรูน
คุณผู้ชมส่งมาจะอยู่ทีมใครระหว่างหมวดจรูนกับครูปีชานะฮะ
ด้านพลตำรวจโทษธิติราชนองหานพิทักษ์นะคะผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบอกว่า
สาเหตุที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติโอนย้ายคดีนี้มาที่กองปราบ
จากว่าเป็นคดีที่สังคมให้ความสนใจ
ตำรวจในพื้นที่ก็มีข้อจำกัดมีข้อกังขาหลายอย่าง
เกรงว่าคดีอาจจะยืดเยื้อไปมากกว่านี้
ทั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะคดีนี้ถือว่ามีความซับซ้อนเป็นอย่างมากนะคะ
ก็ต้องใช้เวลาในการสืบสวนสอบสวนอย่างละเอียด
เบื้องต้นยังไม่ได้มีการวางแนวทางการทำงานไว้นะ
แต่จะอ้างอิงจากหลักฐานที่ปรากฏเท่านั้น
ใช้ความเชื่อไม่ได้ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ขณะที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมบอกว่า
หลักฐานที่นำมามอบให้กับทางตำรวจกองปราบนั้น
เป็นหลักฐานสำคัญที่สามารถจะกระชากหน้ากากขบวนการนี้มาได้
มีทั้งคลิปเสียงมีทั้งคลิปวิดีโอมีทั้งไทม์ไลน์ลำดับเหตุการณ์ที่สำคัญของเรื่อง
และสัปดาห์หน้าคาดว่าเรื่องนี้จะมีความชัดเจน
เขาบอกว่าขอเวลาหนึ่งสัปดาห์เดี๋ยวดูว่าหนึ่งสัปดาห์เนี่ยชัดเจนยังไงนะฮะ
ส่วนนายปริชาไคร่ครวนครูชำนาญการพิเศษได้เดินทางไปสอนหนังสือตามปกติค่ะ
บอกว่าคำสั่งของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ให้โอนคดีหวย สามสิบ ล้านให้กองปราบดูแลแทน
กองบัญชาการตำรวจภูทรชาติภาคเจ็ดบอกว่ายินดีเลย
เพราะว่าเป็นกระบวนการของตำรวจซึ่งเชื่อมั่นในความเป็นจริง
ยืนยันด้วยนะคะว่าไม่รู้สึกกังวล
พร้อมถามกลับนายอัจฉริยะว่าเป็นใครทำไมต้องมาให้เวลาครู

หมดเวลาแล้วเธอควรต้องไป
โดยขอให้เข้าไปเตรียมหลักฐานนะบอกว่าให้มาสู้กันตามกระบวนการค่ะ
คุณผู้ชมส่งมามีทั้งทีมหมวดจรูนมีทั้งทีมครูปีชา
ส่งเข้ามาแล้วกันว่าคุณผู้ชมจะอยู่ทีมไหน
แล้วซื้อหัวอย่าลืมนะถ่ายรูปแล้วก็เอาไปจับให้เป็นลายนิ้วมือด้วยแล้วกัน